สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว สวัสดีครับ
มาเจอกับเราสามคนแบบนี้ผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้ง
โอ้โหคุณชิสา ก่อนเข้ารายการคุณไปโดนใครหยุมหัวมาเนี่ยทำไมหัวฟูงั้นอะ
ทำไมคะนี่ทรงพร้อมรับมงเข้าใจไหมคะเออรับมงกุฎนี่ก็ต้องแบบว่ากล้าวผมมัดขึ้นสูงแบบนี้หน่อย
สวยจะบอกว่าสวยแหมแซวมากแซวเยอะไปเดี๋ยวโดนคุณชิสาหยุ่มหน้า
ก็ต้องแต่งตัวให้สวยงามนะคะเพื่ออะไรคะก็เพื่อสร้างความบันเทิงสุขกายสุขใจให้กับเรา
เรียกได้ว่าถ้าแต่งตัวสวยแต่งหน้าทำผมดีมันก็มีความสุขอันนี้คือการดูแลจากภายนอก
แต่ภายในเราก็ต้องดูแลเหมือนกันปกป้องดูแลร่างกายให้แข็งแรง
เอางี้ละกันเรื่องการดูแลร่างกายให้แข็งแรงเนี่ยคุณจูด้งลอง ถามคุณผู้ชมด้วยไหมว่ามีวิธีการยังไงบ้างครับ อ่า
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับครับรอจะอ่านอยู่นะฮะ
ไหนก็พูดถึงเรื่องของสุขภาพมันมาอีกแล้ว อะไรมาล่ะคะ
มันไม่ได้มากับความเมานะแต่มันมากับโรคภัยเจ้าโควิดนี่ไง
หลายคนอาจจะลืมไปแล้วหรือว่าปล่อยปะละเลยอันนี้ต้องกลับมาดูแลกันอีกรอบนะฮะ
เพราะว่ายอดของผู้ป่วยรวมไปถึงยอดผู้เสียชีวิตมันมีตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ
แล้วหลายคนก็มุ่งไปทางเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น
ถามว่าจะไปฉีดที่ไหนอะไรได้บ้างไปดูกันหน่อยฮะ
เพราะว่าเอาจริงแล้วก็อยู่กับมันมาเป็นปีแล้วเนาะ

ปีจนชินแล้วแหละบางคนรู้สึกว่าเฉยเมยกับมันไปแล้ว
แต่อย่างนี้ละกันหลายคนก็เลือกที่จะไปฉีดวัคซีนใช่ไหม
ผมเชื่อว่าหลายคนมีเข็มหนึ่งเข็มสองอยู่ที่ตัว

บางคนสามบางคนสี่บางคนห้าครับ
แต่หนึ่งสองเนี่ยสำคัญเพราะว่าหลายคนอยากจะไปเพิ่มเติมไง
ฉีดเข็มกระตุ้นไงเพราะฉะนั้นมาดูกันหน่อยว่าแต่ละเข็มต่อจากนี้
คุณควรจะทำอย่างไรอย่างเช่นถ้าคุณอยากได้วัคซีนเข็มที่สาม
สามารถฉีดวัคซีนเข็มที่สามได้หลังจากครบสี่สัปดาห์ที่ฉีดเข็มที่สอง
สามารถฉีดวัคซีนเข็มที่สามได้หลังครบสามเดือน
นั่นคือวิธีการนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนเข็มที่สี่ล่ะบางคนบอกว่ารอแล้วผมกำลังรอเข็มที่สี่อยู่นะครับ
อะเขาบอกแบบนี้ว่าไม่ว่าจะเคยฉีดสูตรไหนมาก็ตาม
สามารถไปฉีดเข็มที่สี่ได้หลังจากฉีดเข็มที่สามไปแล้วสี่เดือน
หลักก็คือการเว้นระยะห่างกันประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนนั่นเอง

ใครฉีดไปแล้วสี่เข็มเข็มที่ห้าล่ะคะ
เข็มที่ห้าเนี่ยสำคัญครับในกรณีที่ต้องการวัคซีนเข็มที่ห้าเป็นเข็มกระตุ้นนะฮะหรือว่าบูสเตอร์
เขาบอกให้ทิ้งช่วงให้ห่างจากวัคซีนเข็มที่สี่ไปแล้วสักสี่เดือนเป็นอย่างน้อย

ยังไงดีหากต้องการฉีดวัคซีนกระตุ้นเป็นเข็มที่ สามถึงห้า นะครับ
เขาบอกว่าจะต้องเว้นระยะห่างจากการติดเชื้ออย่างน้อยในสามเดือน
จึงจะสามารถฉีดเข็มบูสเตอร์ได้
พูดง่ายมันก็ระยะเวลาใกล้เคียงกันสามเดือนสี่เดือนประมาณนี้นะครับ

ทางสอทเขาแนะนำเลยนะว่ากลุ่มหกศูนย์แปดก็คือคนอายุหกสิบปีขึ้นไป
รวมถึงผู้ที่มีโรคเรื้อรังอะไรนะคะ
ต้องฉีดอย่างน้อยสี่เข็มนะ
เข้าไปดูได้นะคะสี่เข็มเขาบอกเข็มที่สามจะช่วยลดความรุนแรงและเสียชีวิต
ที่สี่จะไม่พบภาวะรุนแรงหรือเสียชีวิต
ดังนั้นแปลว่าถ้าใครยังไม่ถึงสี่ขอให้ไปฉีดเพิ่มแล้วกัน
งั้นก็จำกันเอาไว้นะแคปหน้าจอไว้ก็ได้กับแอปพลิเคชันหมอพร้อม
ว่าคุณฉีดวัคซีนอะไรไปบ้างวันไหนอะไรยังไง
และถ้าหากจะไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วก็อย่างในกรุงเทพเนี่ย
คุณผู้ชมฮะก็จะมีมากมายหลายจุดนะครับ
ให้ไปลองเลือกสรรกันดูตามนี้เลยมันมีมากมายหลายโรงพยาบาลหลายหน่วยงานนะครับ
คุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเอาไว้
หรือถ้าจะจดแล้วก็ผมไม่แนะนำ

ถ่ายรูปเก็บเอาไว้มือถือข้างกายถ่ายไว้เลย

ก็เป็นโรงพยาบาลในสังกัดกรทมด้วยแล้วก็โรงพยาบาลของรัฐด้วยนะคะ
อ่าส่วนใครที่ต้องใช้บริการรถไฟฟ้า
จะมีข่าวดีที่จะได้ใช้บริการกันแล้วโดยเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีทองนะคะ
เลิกดีปีหน้าจ้า
เอาจริงคุณชิสารถไฟฟ้าเราก็เคยได้ยินมากมายหลายสายหลายสี

สายสีทองระยะที่หนึ่งก็คือสถานีรถไฟฟ้ากรุงธนบุรีถึงสำนักงานเขตคลองสานนะคะ
แต่สิ่งที่ต้องปรับตัวปรับใจปรับกระเป๋าสตางค์ก็คือ
จะปรับราคาค่ะจากเดิมเนี่ยนะสิบห้าบาทตลอดสาย
ปรับเป็น สิบหก บาทตลอดสาย

ก็หวังว่าจะไม่กระทบมากนักนะคะ
เริ่มวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าค่ะ
โดยค่าโดยสารลดหย่อนสำหรับผู้สูงอายุคนไทยที่อายุหกสิบปีขึ้นไป
ทหารผ่านศึกยังคงเป็นแปดบาทเท่าเดิม
ส่วนเด็กที่สูงไม่เกินเก้าสิบเซนติเมตรและผู้พิการตามกฎหมายก็ยกเว้นค่าโดยสารให้นะคะ

ไม่ต้องไปลำบากรถติดนะดิ
คนจะไปทานอาหารล่องเรือแม่น้ำเจ้าพญาจะไปเที่ยวห้างจะไปช้อปปิ้งจะไปทานอาหารหรือจะไปเที่ยวในเมืองเก่า
ใช่ครับแต่ว่าช่วงนี้คุณผู้ชมใครได้รับอีเมลแปลก
มันแปลกหรือเปล่าเป็นอีเมลของปรายศนีย์ไทย
บอกว่าคลิกลิงก์หน่อยให้ชำระค่าบริการแบบนี้ต้องระวังนะครับ

ได้เช็คอีเมลมานานหลายปีแล้ว

จากที่มีกรณีคนรับอีเมลแปลกเนี่ย
ที่เขาบอกว่าแอบอ้างว่าส่งมาจากปรายศนีย์ไทย

ล่าสุดครับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและไปรษณีย์ไทย

แล้วก็ค้นพบว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นข่าวปลอมนะครับ

ไม่มีนโยบายในการแจ้งเรียกเก็บค่าดำเนินการต่าง

เขาบอกว่าเขาใช้สำหรับตอบลูกค้าที่สอบถามปัญหาเข้ามาเท่านั้นนะครับ

อย่าจิ้มลิงก์เพื่อป้องกันการโดนหลอกด้วยนะครับ
แต่ว่าใครอยากเช็คข้อสงสัยให้ชัวร์
หรือโทร ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง นะครับ
เอาจริงนะถ้าอย่างคนทั่วไปปกติ

แต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
อันนี้โอ้โหแทบทุกวันเพราะเขาต้องส่งของไง
อาจจะเจอไอ้พวกอีเมลพวกนี้แปลกเข้ามา
ค่ะก็ต้องเช็คให้ดีตรวจสอบให้ดู
ให้มั่นใจก่อนว่าใช่ของจริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิมีอะไรในอีเมลเราก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วเนี่ย
หัสจำได้ไหมคะ
ไม่ได้ใช้นานนี่ต้องไปยืนยันตัวตนเยอะแยะเลยนะ
มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับเราเล่าข่าวกันเยอะกับหนุ่มคลั่งยา
ก็มีวิธีการมากมายของคุณตำรวจคุณเจ้าหน้าที่ในการที่จะจัดการ
แต่ใครจะเชื่อว่าคราวนี้หนุ่มคลั่งยาคนนี้สยบด้วยวิธีการแบบนี้ครับ

ถ้าหิวข้าวก็บอกกันดี ปะโถ
ตกลงคลั่งหิวหรือว่าคลั่งยา
อย่างแรกคลั่งยาถูกแล้ว
แต่คงจะเป็นเพราะว่าหิวด้วย

นั่นแหละครับถือมีดโวยวายอารวาสแบบนี้คุณตำรวจก็ต้องใช้ไม้งาม
คอยจัดการตามยุทธวิธีของคุณตำรวจเขา
แต่สุดท้ายก็แหมจากที่ดูคุยจะไม่รู้เรื่องนะ
เกือบจะมีเหตุรุนแรงนะเพราะไม่ยอมวางมีดเลยเห็นไหม ดูดู

สุดท้ายเฮ้ยเอาเอาเอาคุยกันคุยกันคุยกันดี
แล้วนั่งกินข้าวกันดีกว่าโอ้เอาเอาเอาไปรู้จักกับนายคนนี้หน่อย
นายวิฤทธพลอายุยี่สิบหกปีนายคนนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ที่มีอาการคุ้มคลั่งอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับหนึ่งหมู่แปด
ตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
คนนี้นะฮะจำเป็นต้องรีบส่งไปเข้ารับการบำบัดรักษา
เนื่องจากเสพยาเสพติดมานานแล้วทั้งสองท่านครับค่ะก็เลยมีอาการอย่างนี้แหละฮะ
โอ้โหโวยวายสร้างความเดือดร้อนให้กับญาติพี่น้อง
ที่สำคัญทำลายข้าวของด้วยพอกินข้าวเสร็จทำไงนอน
เอามือไพ่หลังแล้วคุมตัวไปเลย จะได้คุยกันรู้เรื่องพออิ่มแล้วไง
ค่ะ เนี่ยฮะทางคุณตำรวจนะครับพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองเขาร่วมมือกันนะครับ
ไปร่วมด้วยช่วยกันจับนายคนนี้ตอนแรกพูดคุยกันปกติแล้วแหละ
ตำรวจเจ้าหน้าที่เขาไม่อยากใช้ความรุนแรงหรอกครับแต่สุดท้ายตัวนายคนนี้สู้ไง
ไม่ยอมง่ายสุดท้ายแล้วก็ไปตกลงกันที่เรื่องของการกินข้าวแล้วก็นำตัวไปได้นะครับ
ไปดูสิบนที่นอนมีอะไรบ้าง โอ้โห อุปกรณ์ ไม่หลับไม่นอนทำอุปกรณ์ทั้งคืนเลยเชียว อะไรบ้างคะเนี่ย โอ้โห
นี่ไงหลักฐาน เพียบเลยฮะเต็มที่นอนไปหมดอุปกรณ์ที่ว่าคืออุปกรณ์ในการเสพ
ยังไงซะก็ต้องช่วยกันจริงนะฮะสอดส่องดูแลญาติพี่น้องเนาะยังไงซะ
ถ้าหากว่าเรามองว่าผู้ติดยาเสพติดเป็นผู้ป่วยก็ต้องช่วยกันพาไปบำบัดแบบนี้
เรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันในทุกภาคส่วน
ทั้งครอบครัวชุมชนแล้วก็ขยายไปถึงหน่วยงานต่างด้วยแล้วกันนะคะ
ไปดูเรื่องราวของผัวเมียละเหี่ยใจกันหน่อยค่ะ
คู่นี้ทะเลาะกันกลางถนนเลยนะคะทะเลาะกันบนรถเลยค่ะ
จนมีหนุ่มรายเดอร์คนหนึ่งเห็นท่าไม่ค่อยดี
ก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วยไปแยกค่ะ

ดูไม่เบาเลยบอกให้เบาไม่เบาเลย

เป็นเรื่องเป็นราวไม่รู้ว่าต้นเหตุมาจากอะไร
แต่คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งที่พี่รายเดอร์ที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย
เขามาถ่ายเอาไว้แล้วเขาอยากจะยื่นมือมาช่วย
เอาจริงแล้วในสังคมทั่วไปบางทีเนี่ยนะคะ
เราเห็นหญิงชายทะเลาะกันเราก็อาจจะเข้าใจว่าเออเป็นเรื่องผัวเมีย

บางทีเราคนนอกก็ไม่กล้า

เขาก็รู้สึกว่ามันทำให้รถติดด้วย
ก็เลยอยากจะมาช่วยเคลียร์ช่วยเจรจานะคะ
จังหวะที่พี่เขามาเห็นเหตุการณ์ก็คือ
ฝ่ายผู้หญิงเปิดกระจกมาหนีบแขนพี่ผู้ชาย
พี่ผู้ชายเองก็พยายามจะไปดึงกุญแจรถออกมา
ก็ทะเลาะกันไปวุ่นวายนะคะ
ทีนี้ฝ่ายพี่บิ๊กไบท์นะคะพี่รายเดอร์ที่เขาขับรถมาเนี่ย
เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบอกว่าให้ช่วยกันโทรแจ้งตำรวจละกันแล้วก็
น่าจะดีกว่า ช่วยเคลียร์พื้นที่ออกไปนะ

ซึ่งเหตุการณ์ที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นคลิปจากกล้องหมวกกันน็อกอะค่ะ
หลายคนก็มาชื่นชมพี่บิ๊กไบท์คนนี้เนาะ
ที่ยื่นมือมาช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนอยู่

เพราะไม่งั้นเนี่ยน่าจะรถติดยาวกว่านี้แน่เลย

เข้าไปเคลียร์กันข้างทางนะ
ส่วนจะทะเลาะปัญหากันเรื่องอะไรจะเคลียร์กันได้หรือเปล่าก็

แต่ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องให้คนกลางอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หรือบุคคลที่เป็นกลางช่วยเจรจา

งั้นเดี๋ยวสองคนคุยกันไม่ลงตัวแล้วมันมีอารมณ์ขึ้นมา
แล้วอาจจะเกิดเหตุทำร้ายร่างกายกันก็ได้
ใช่ก็เป็นได้นะครับผม
ไปดูเรื่องของมิจฉาชีพกันหน่อยนะครับ
คุณป้าท่านนี้เขาบอกว่าโดนมิจฉาชีพโทรเข้ามา
แล้วก็บอกคุณป้าเนี่ยค้างภาษีจ่ายอยู่เท่าไหร่รู้ไหม

ใช่ว่าเราไปทำอะไรตอนไหนถึงโดนขนาดนี้นะฮะ
นี่ฮะคุณป้าชื่อว่านางสมหมายคนชุมอายุห้าสิบปี
ชาวบ้านโนนศรีศุกร์ตำบลหนองโบดอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ซึ่งเขามีอาชีพรับจ้างเย็บผ้านะครับ
เนี่ยคุณป้าได้นำหลักฐานการสนทนากับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ
ออกมาร้องเรียนแล้วก็เตือนภัยหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่ผ่านมาครับ
ได้มีคนโทรศัพท์เข้ามาในมือถือ
โดยปลายสายเขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเร่งรัดภาษี
จากสำนักงานแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
แล้วก็บอกหมายเลขบัตรประชาชนของป้าเนี่ยบอกถูกด้วยนะ
แล้วก็บอกว่าถูกไปจดทะเบียนเป็นผู้ค้าสินค้าออนไลน์

แล้วก็มีกำหนดชำระภาษีในวันที่ แปด มิถุนายน หกห้า
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

แล้วก็ตอบกลับไปว่าเฮ้ยป้าไม่เคยไปจังหวัดนครสวรรค์นะ
แล้วก็ไม่เคยจดทะเบียนบริษัทแล้วก็ทำธุรกรรมใดด้วย
นะฮะเสร็จแล้วบุคคลที่โทรมาแอบอ้างเนี่ย

ยืนยันว่าไม่ได้ไปจดทะเบียนขายของออนไลน์

แต่ว่าคุณป้าเนี่ยถ้าไม่ได้ทำแบบนี้
สามารถโทรแจ้งความได้นะ

เสร็จต่อสายไปให้ตำรวจแต่เป็นตำรวจที่เหมือนกับ
น่าจะเป็นแก๊งเดียวกันเออตำรวจปลอมเป็นแก๊งเดียวกัน ทำเป็นขบวนการ
คลาสสิกมากมาหลอกว่าจะทำผิดแบบนู้นแบบนี้
แล้วให้โอนสายไปคุยกับตำรวจซึ่งเป็นตำรวจปลอม
ใช่นะฮะเป็นแก๊งเดียวกันนั่นแหละ
ป้าก็เลยเชื่อไงเฮ้ยก็กลัวนะว่าเราจะมีความผิดหรือเปล่า
ลองคุยดู เออก็ลองคุยดูโทรไป
แต่ว่ามันก็มีพิรุธหลายอย่างจนป้าเขาก็เริ่มว่าเดี๋ยวตำรวจคนนี้ทำไม
กังวลนะตอนนี้เพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยเขารู้เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักก็กลัวว่าจะเอาไปกู้เงินหรือว่า

เรื่องนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากนะทั้งสองท่านว่า
เขารู้ข้อมูลของเราได้อย่างไร
ใช่ต้นต่อของข้อมูลคือใครไปขายข้อมูลหรือเปล่า

เรื่องนี้ผมก็นะก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน

แล้วมิจฉาชีพเขารู้เราก็กังวลเหมือนกันเนาะ
คือมันมีโอกาสนะหลายคนเนี่ยเคยมาเล่าให้ผมฟัง
เรื่องของการที่เขารู้ไอ้เลขบัตรประชาชนของเราเนี่ย
มันอาจจะไปทำเรื่องของการกู้ยืมเงินอย่างนี้ได้หรือเปล่า

ไปได้ก็ปลอมลายเซ็นต์
บัตรประชาชนเหมือนกุญแจ

ถ้ามีบัตรประชาชนก็ใช้ทำธุรกรรมใช้ยืนยันตัวตน
ซึ่งคุณป้าเขาทำถูกอันนี้ต้องชื่นชมอย่างหนึ่ง
ตัดสินใจไปบอกตำรวจไปแจ้งความเอาไว้ก่อน
ว่ามีมิจฉาชีพเนี่ยมารู้ว่า
บัตร เลขประจำตัวประชาชนของป้าน่ะมีเลขอะไรบ้าง
ถือว่าเขารู้ข้อมูลโดยละเอียดเลย
เอาเป็นว่าเราฟังข่าวนี้ไว้อาจจะไม่ได้สามารถทราบข้อมูลทั้งหมด
แต่ว่าระวังเอาไว้ละกันจะให้ข้อมูลส่วนตัวอะไรกับใครก็ต้องเช็คให้ดี

พักเรื่องเครียดมาดูเรื่องที่มันทำให้ชุ่มชื้นหัวใจ
หัวใจพองโตเพราะว่ามีพ่อหนุ่มคนหนึ่งแหมใจดีจริง
เรียกได้ว่าเขาคือฮีโร่ตัวจริง

เขาก็มาส่งของตามหน้าที่แต่พอที่มาที่บ้านหลังนี้
เห็นสุนัขเนี่ยมันมันแปลก
มันร้องแบบไม่ปกติ

โอ้โหสายสายลากจูงน่ะเหมือนกับว่าผูกเอาไว้ล่ะ
โอ้โหพันตัวมันแบบอย่างกับลูกห่าง
แล้วมันก็ไปพันกับราวตากผ้าด้วย
คือมันก็พยายามจะดิ้นให้หลุดแต่ด้วยความที่ว่ามันพันกันไปมั่วตัวหมดแล้ว
ที่ไปพันกับไอ้ราวตากผ้าเขาให้ ค่ะ

ก็เลยทำการช่วยแก้ให้

เพื่อชื่นชมพี่พนักงานส่งพัสดุคนนี้ว่าเขาคือ ฮีโร่ ตัวจริง อะได้เห็นน้ำใจดีๆนะของเพื่อนมนุษย์นะ ฮีโร่ตัวจริง
ช่วยเหลือดูแลเจ้าสุนัขตัวนี้แต่จริงๆนะ เวลาเจ้าของบ้านไม่อยู่อะ แล้วเวลาปล่อยสุนัขเอาไว้หน้าบ้านอย่างเงี้ย มันก็จะมีความซนของมันแบบนี้นี่แหละ เออค่ะ เออ
มันก็อยากจะไปไหนของมันอิสระเหมือนกันแต่ไปไม่ได้ก็เลยต้อง แบบนี้แหละค่ะ
ยังไม่หมดอีกสักหนึ่งเรื่องแล้วกันแถมให้ให้แบบชุ่มชื่นหัวใจเต็มเหนียวเต็มคาราเบลเรียกว่าเพื่อนกันไม่ทิ้งกัน
ดีเลย เพื่อนเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน เพี้ยนเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
แต่ตอนนี้เพี้ยนลำบากมากเลยไม่มีคนมากินเลยทำไงดีเพี้ยน
เราอยู่ห่างตั้งหลายกิโลก็ยังอุตส่าห์ขับไปหาเพื่อไปอุดหนุนเขาอะครับ
เป็นไงเป็นไง เพื่อน ไอ้ลูกศรสีเขียวเห็นไหม เพื่อนมาหาถึงที่เลยครับเพราะว่าเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน ไหน ค่ะ

ก็เลยต้องมาช่วยอุดหนุนแบบนี้นะครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคนที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาพูดว่าวันนี้ร้านเงียบจังเลยไม่มีลูกค้า
พอเพื่อนรู้ข่าวดูในโซเชียลแล้วเห็นเฮ้ยเพื่อนเราร้านของเพื่อนเราทำไมไม่มีคนไปอุดหนุนเลย
เดินทางเลยไปเพื่อไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ให้ได้
ระยะทางเท่าไหร่ โอ้ยแค่นี้เพื่อเพื่อนแหมแค่สามสิบกิโลเมตรก็แค่ปากซอย สามสิบกิโลเมตร
ไกลแค่ไหนก็ไปได้ ถูกต้องครับเรียกได้ว่าพอเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้
ซึ้งน้ำตาไหลจริงนะเพื่อนรักแหมไม่ทิ้งกันจริง
เขาบอกว่าร้านนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ใครที่ได้ดูแล้วอยู่ที่เชียงใหม่
จังหวัดใกล้เคียงอยากจะไปอุดหนุนนะไปลองกันได้นะ
โอ้โหเห็นแล้วซึ้งจริงเพื่อนไม่เคยทิ้งกัน
เอาละสามสิบกิโลเมตรก็แค่ปากซอย ก็ถูกต้องนะคะ
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ก็ทราบซึ้งไปด้วย
มีเพื่อนแบบนี้รักษาไว้ให้ดีนะอุ้ยน้ำตาจะไหล
แล้วหลายคนก็มาคอมเมนต์ว่าเอ๊ะแล้วสัมพันธ์เพื่อนอะไรอย่างนี้
เขาคบกันมานานแค่ไหนอะไรยังไงบ้าง
เจ้าของร้านเขาก็บอกว่าเฮ้ยนี่เพื่อนผมเนี่ยดีมาก
เพราะว่าเพื่อนผมคนนี้รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
แต่งงานอะไรเนี่ยเขาก็มาช่วยเหลือตลอด
เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนซีกันเลยทีเดียวเชียว
ก็คงจะเป็นเพื่อนกันต่อไปยาวนาน
จนลูกจนหลานแต่งงานไปอีกนั่นแหละนะคะ
เรื่องราวดีแบบนี้ก็นำมาเป็นกำลังใจให้กันและกัน
แล้วก็พร้อมสนับสนุนให้กับคนที่ตั้งตัวตั้งใจทำมาหากินทุกคนนะ

เห็นก๋วยเตี๋ยวแล้วใครหิวบ้าง

ได้ครับ งั้นไปกันหมดนี้พาไปกินยำแซ่บๆนะคะ
ซึ่งร้านยำนี้นะคะเราเห็นมาจากเพจ
พรุ่งนี้ค่อยลดใบกัน
ร้านนี้เด็ดอย่างไรไปติดตามกันใน
สบัดรอบกรุง
ดูสิครับพริกนะพริกอุ้ยแดงฉานเลยนะคะ
คุณชิสาคุณจูด้ง
ร้านนี้เท่าที่ดูผมเชื่อว่าอร่อย

เขาคัดสรรนะแล้วเขาวาง วาง อา

เมนูยั่วน้ำลายทั้งนั้นเลยค่ะเมนูเด็ดเด็ดต่างต่างเหล่านี้นะคะ
คือเมนูของร้านยำอีเปียค่ะ เดี๋ยวก่อนชื่ออะไรนะ
ยำอีเปี๊ยะ อุ้ยอย่าเรียกดังนะ
ยำปีเปีย อยู่แถวสามย่าน
ถนนบรรทัศน์ทองแขวงวังใหม่เขตปทุมวันกรุงเทพนะคะ
สูตรเด็ดเคล็ดลับและเอกลักษณ์ของร้านนี้ก็คือน้ำยำเนี่ยแหละ
ย้ำชื่อจังเลยแต่ก็ดีแล้วแหละจะได้จำได้นะครับ
เคยได้กินแต่ปลาดุกฟูนี่ยำปลากระพงฟูเลยนะ

รวมถึงอีกหนึ่งเมนูค่ะคุณชนะคุณจูด้ง

รวบตึงเนี่ยคือมีทั้งคางกุ้งทอดไก่ทอดคอหมูสามชั้นทอด

ถ้าใครอยากกินหนักท้องหน่อยก็ข้าวผัดปลาซามอน
หรือซิกเนเจอร์อย่างยำคอหมูทอดข้าวตั๋วก็มี

เอาเป็นว่าคุณผู้ชมโทรไปแล้วกันเนอะ

ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เที่ยงถึงห้าทุ่มนะคะ

ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เขารีวิวนะคะ
ส่วนใครอยากจะดูคลิปรีวิวอาหารอร่อยก็ไปดูได้
แฟนเพจพรุ่งนี้ค่อยลดใบกัน

แล้วเขารีวิวอาหารแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โห

ก็คิดกันอย่างนี้ตลอดทุกวันไม่ได้ลดสักทีนี่แหละ สุดยอด

พาไปดูสีสันงานกีฬาสีหน่อย
บอกเลยว่าน้องคนนี้เนี่ยเต้นมันมากจะมันขนาดไหน
ตามดูในช่วง สกิดยิ้ม

ไปโดนตัวไหนมาครับ นั่นน่ะสิฮะ
มดแดงตัวที่อยู่บนต้นไม้กัดหรือเปล่า

ดูสิครับคนอื่นเขาก็ปกติปกตินะแต่

โอ้โหพลังมาเพียบเลยจูด้ง

คนใส่แว่นพี่ถามหน่อยใส่ยังไงเนี่ย

สุดยอด นะคะพลังยนล้นจริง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

คุณป้าชื่ออะไรคะ ชื่อชายาจ้ะ
คุณผู้ชมคะ คุณป้ายาเนี่ยเป็นเจ้าดั้งไม่ศัลยกรรมนะคะ

ดั้งเดิม ดั้งเดิม

คุณป้าวันนี้คุณป้าจะพาทำอะไรก่อน
ไปแกะแล้วก็ถึงจะเอาเนื้อไปตาก

คุณผู้ชมแกะหอยเหมือนจะง่ายเหมือนจะยาก

ขั้นตอนแรกเลยก็คือการแกะหอยนะคะ
คุณป้าคะการแกะหอยต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ

อุปกรณ์

เล่นเองแก้เองต้องใส่อะไรก่อนคะคุณต้า

ลูกโป่งแกะหอยนี่คือใส่เฉพาะนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ
แกะหอยแบบนี้ดึงแงะอย่างนี้นะ
ได้ยินมาว่าคุณป้าเป็นเจ้าดั้งเดิม

มา ค่าชม

เออค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันแตก

พี่ระวังนะ หนูแกะข้องแล้วนะ โอ้ย แข่งกันไหมคะ ตูนมาเร็ว ไปไปล้างกันค่ะอ่าคุณผู้ชมขั้นตอนนี้สำคัญเหมือนกันนะ ขั้นตอนการ

คนคน โอ้ย อย่าอย่าวิดน้ำอย่าวิดน้ำ
ป้าคะหลังจากที่เราล้าง
เสร็จแล้วไปไหนต่อคะ โอ้ไกลเลย ไกลเลยเราอยู่เพชรบุรีตอนนี้จะไปตาก อ๋อ ตาก ตากไม่ไปไปตากแดด ตากแดด
นี่หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้ว คุณป้าถืออะไรมา น้ำทะ

แล้วตาก ถ้าถ้าเราไม่แช่ เพราะอะไรต้องต้องแช่น้ำทะเล

วดมันจะไม่แบนแต่ถ้าเราใส่ในน้ำอะ
มันก็จะนี่ มันจะแบน มันจะแบนคุณป้าขั้นตอนการตากนี่ต้องระวังเรื่องอะไรบ้างคะ เรื่องหนวดอย่าให้หนวดมันบุบเข้าไปนี่ให้หนวดเป็นแบบนี้นะ

การใช้แรงงานผู้สูงอายุ ไปค่ะคุณป้า เอาหอยไปตากใน
ฐานะที่หนูมาถึงบ้านป้าแล้ว เอาเอาป้า
ก่อนแดดร้อนเดี๋ยวหน้าดำ เดิน
ได้มากัดคนหน้านึง
เราเพิ่งเอามาตากนะยังเห็นว่าเป็นขาวใสแบบนี้
แต่เห็นฝั่งกระดูนตากแล้วสักพัก

พาหนูไปดูหน่อยค่ะที่บอกว่าสีอย่างนี้แหละ
มันเหมาะแล้วมันกินได้แล้วเนี่ย
ที่ตากเสร็จเรียบร้อยพร้อมทอดเนอะคุณป้าเนาะแบบนี้

เอาไปทอดบางคนก็ไปแกงใบมะขาม
แกงคั่วใส่หน่อไม้ก็ได้

แม่จะพาทำกับข้าว

เหลืองแล้วค่ะเหลืองแล้ว
นี่คือวัตถุดิบสดที่เราไปหามา
เอาพริกไทยอ่อนใส่เลยแล้วก็พริกอ่อนแล้วก็ใบกะเพรา

แต่อันนี้คือเมนูแรกเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
เมนูต่อไปเขาบอกว่าเป็นเซอร์เนจิ signature

เป็นไงคะแม่ หนูขูดมาตั้งนาน

กว่าจะสวยเซ็กซี่ผมปลิวได้ขนาดนี้
ต้องขอขอบคุณโปรดิวเซอร์และพัดลมค่ะ

แม่ไม่บอกหนูล่ะหนูก็โอ้โหหลังขดหลังแข็ง
ดีเห็นกำลังพูดเหนื่อยแม่ก็เลยบอกให้ว่าสิ โอ้ พูด

แคงยำสูตรโบราณพิเศษตรงไหนนะ
มะพร้าวคั่วค่ะ นั่นมะพร้าวคั่ว
ไปเลยค่ะอยากชิมแล้วว่าสูตรโบราณเป็นยังไง
ใส่หอมมะม่วงน้ำตาลเคี่ยว

มานี่แหละค่ะคือสูตรเด็ดสูตรโบราณมะพร้าวคั่ว

ใส่มะพร้าวคั่วเพราะว่ามันจะได้หอมแล้วก็มัน
แม่สูตรดั้งเดิมของที่นี่รสชาติมันต้องเป็นยังไงคะ

เอ๊ะกระบะมอเตอร์ไซค์สามล้อ

เคี่ยวหวานมันเค็ม
ยำหอยแครงสูตรโบราณใส่มะพร้าวคั่ว
หากินที่นี่ได้ที่เดียวเท่านั้น

บุกเข้ามาตะลุยชุมชนบ้านบางขุนไซ

ส่วนเทปหน้าดาวจะพาคุณผู้ชม
ไปบุกไปตะลุยที่ไหน

วันนี้สวีดับสวัสดีค่ะ
สุดยอดสุดยอดหอยอะไรนะ

มันใช่หรือเปล่านะจริงหรือเปล่านะ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องนี้กันหน่อย
รถที่จะให้เห็นเนี่ยนะฮะมันใช่ไหม

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้ไปดูรถเมย์รถบัตรคันหนึ่ง
เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นสายเดียวบนโลกใบนี้
ที่มุ้งมิ้งได้ขนาดนี้ครับ

รถเมย์สายไหนเนี่ย

นั่นน่ะสิตุ๊กตงตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยอะ
แม้แต่เกียร์ก็ยังมีตุ๊กตากระต่าย

นี่มันรถบัตรรถเมย์ที่เอาไว้รับส่งเด็กนักเรียนหรือเปล่าเนี่ย
เออแต่ดูแล้วนี่ยังไงอะมันมีคนทั่วไปอยู่นะ
เขาบอกว่ารถเมย์สาธารณะคันนี้อยู่ที่เวียดนามนะจ๊ะ

ก็คงจะเป็นการสร้างสีสันน่ารักให้กับผู้โดยสารนั่นเอง

ผมก็เคยเห็นนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถแท็กซี่
ที่จะประดับประดาษไปด้วยสิ่งต่างเช่นต้นไม้

หรือพระเครื่องเต็มไปหมดเลย

แต่ก็อยากให้รถเมย์บ้านเราลองปรับแบบนี้ดูนะ
เอาแบบเป็นรับเทศกาลอันนี้บ้างไหม
มันเป็นการเหมือนจูงใจให้คนแบบว่าอยากจะใช้รถเมย์ไง
หรือแบบมีมุมที่น่ารักเอาไว้เซลฟี่ถ่ายรูปผ่อนคลายจากรถติดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกวันนี้ไอ้ตุ๊กตาเนี่ยยังอยู่ครบไหม
ขึ้นไปก็จิ๊กคนละอันสองอัน
ไม่เหลือ เราลากันไปด้วยคลิปน้องแมวตัวอ่อนครับ นะก็เอามาให้ดูกันว่า
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ